ท่านผู้ชมครับลองตรวจสอบแล้วก็หยั่งเสียงกันหน่อย

ก่อนที่จะโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีกันในวันพรุ่งนี้นะฮะ
คนของสมาชิกรัฐสภาต้องใช้เสียงเกินกึ่งหนึ่ง
ก็คือสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียง ขึ้นไปนะครับ ใช่ค่ะ
เอาในซีกของสอสอก่อนนะครับ
ถ้าไม่นับ สามร้อยสิบสอง เสียงแน่ๆของแปดพรรคร่วมของก้าวไกลเขาเนี่ย
ค่ะ อันนั้นเขาโหวตให้คุณพิธาแน่นะฮะหนึ่งร้อยแปดสิบแปด
เสียงในซีกของคั่วรัฐบาลเก่าเนี่ย
เป็นอย่างไรบ้างนะครับจากมติภักดิ์ที่ออกมา

พักภูมิใจไทยสสเจ็ดสิบเอ็ดคนงดออกเสียง
พลังประชารัฐสสสี่สิบคน งดออกเสียง
รวมไทยสร้างชาติสสสามสิบหกคน
อันนี้คือไม่รับคุณพิทาเป็นนายกเลย

พักประชาธิปัตย์สสยี่สิบห้าคนงดออกเสียง
ชาติไทยพัฒนาสสสิบคน งดออกเสียง
พักชาติพัฒนากล้ามีสอสอสองคน
ตอนนี้ยังไม่มีมติออกมานะฮะ

ส่วนกลุ่มพักเล็กในซีก๑๘๘เสียง
มีพักละหนึ่งคนสอสอเนี่ยนะฮะ
พักประชาธิปไตยใหม่พักใหม่พักท้องที่ไทย

ทั้งหมดงดออกเสียง
งดออกเสียงก็คือไม่ได้เสียงนะ
เพราะคุณต้องได้สามร้อยเจ็ดสิบหกเสียง
คือ พองดออกเสียงก็
เสียงทางสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงเนี่ย
ไม่ได้เพิ่มขึ้นก็เหมือนไม่โหวตให้นั่นแหละ ใช่
ท่านผู้ชมครับส่วนท่าทีของทางฝั่งสวนะฮะ

ทางไทยรัฐทีวีเราตรวจสอบไปนะครับ
พบว่าสวที่จะสนับสนุน
คุณพิธาจะโหวตให้เป็นนายกเนี่ยนะฮะ
ณขณะนี้ที่ยืนยันชัดเจนคือแปดคน
อันนี้ที่ออกมาเปิดเผยตัวตนนะ คุณวัญชัยสอนสิริจะโหวตให้ตามเหตุผลที่เคยบอกไว้ ค่ะ
คือคนที่รวมเสียงข้างมากได้ มีคุณวุฒิพันธ์วิชัยรัฐ
คุณวีรศักดิ์ภูคลองหินนายแพทย์อำพลจินดาวัฒนะ
คุณมณ์เทียนบุญตันคุณประภาษีสุฉันทบุตร
นายแพทย์พลเดชปิ่นประทีปและคุณพีรศักดิ์พอจิต
ทั้งหมดก็คือยึดหลักก็คือใครรวมเสียงข้างมากของสภาผู้แทนได้
ก็โหวตให้เป็นนายกสวที่บอกยังไงก็ไม่โหวตให้คุณพิธาเป็นนายก
ณขณะนี้มีสิบคนนะฮะ ที่แสดงท่าทีชัดเจน
ก็คือคุณจเด็ดอินสว่างคุณกิติศักดิ์รัตนวราหะคุณเสรีสุวรรณภานนท์นายแพทย์เจตศิระธารานนท์ คุณเฉลิมชัยเฟื่องคอนคุณทรงเดชเสมอคำคุณสมชายแสวง
คุณวัลลบตังคณานุรักษ์ว่าที่ร้อยตรีวงสยามเพ็งพาณิชย์พักดี
และคุณออนกาดกระโทก ส่วนใหญ่ก็จะติดขัดเรื่องของการแก้ไขกฎหมายมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง

สวที่ประกาศว่าจะงดออกเสียง มีสี่คนณขณะนี้

คุณสังสิทธิ์พิริยะรังสรรค์คุณนวรัตน์พงษ์ไพบูลย์คุณวีรศักดิ์โคสุรัตน์และคุณดุสิตเขมะศักดิ์ชัย
แล้วก็ยังมีสวที่แจ้งแล้วว่าคงไม่ได้มาเข้าร่วมประชุมนะ

วันพรุ่งนี้ก็คือผบเหล่าทัพนะฮะที่เป็นสมาชิกวุฒิสภาโดยตำแหน่ง

พลเอกสนิทชนกสังขจันทร์ประหลัดกระทรวงกลาโหม พลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุด
พลเอกนรงพันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกพลเรือเอกเชิงชายชมเชิงแพทย์ผู้บัญชาการทหารเรือ
พลอากาศเอกอลงกรวรรณรสผู้บัญชาการทหารอากาศ
เนื่องจากท่านติดภารกิจมีงานสำคัญของกองทัพพอดี
แต่จริงแล้วทั้งห้าท่านก็เคยบอกมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วค่ะ
หลังเลือกตั้งเลยว่ายังไงก็จะไม่โหวตเพื่อความเป็นกลางทางการเมือง
แต่พรุ่งนี้ก็ติดภารกิจของเหล่าทัพพอดีก็เลยไม่ได้มาร่วมประชุมนะฮะ
ทีนี้ถ้าในซีกของสามร้อยสิบสองเสียงของทางพักก้าวไกลที่รวมเสียงอยู่เนี่ย
จะไม่ใช่สามร้อยสิบสองเสียงเป๊ะนะฮะ ถ้าจะโหวตให้คุณพิธาเป็นนายก

เนื่องจากประธานรัฐสภาก็คืออาจารย์วันนอร์
ท่านก็จะงดออกเสียงตามมารยาททางการเมือง

แล้วถ้าไปบวกทางฝั่งสองร้อยห้าสิบเสียงของสวนะฮะ
ก็คืออาจารย์พรเพชรวิชิชนชัยประธานวุฒิสภา

ในฐานะรองประธานรัฐสภาถ้างดออกเสียงด้วยเนี่ย
ก็จะหายไปอีกหนึ่งจากเดิมต้องการหกสิบสี่ใช่ไหม

ใช่อยากจะถามอีกอย่างเหมือนกันว่าประธานไม่ออกแล้วรองประธานนะคะ
คือรองประธานสภาผู้แทนรัศดรสองคนเนี่ยนะ อ่า

ไม่ได้เป็นรองประธานรัฐสภา
เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เขาจะเข้าประชุมในฐานะสอสอนะ

ในฐานะรัฐสภาเนี่ยมีประธานและรองประธาน

ประธานก็คือประธานสภาผู้แทนรัศดร
รองประธานรัฐสภาก็คือประธานวุฒิสภา

เพราะฉะนั้นรองประธานวุฒิรองประธานสอสอ

ทุกผู้ชมครับจากการตรวจสอบการหยั่งเสียงสสสว

เราพบว่ามีเสียงสวจะโหวตให้คุณพิธา
ตามที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ

นั่นเท่ากับว่ามันไม่ใช่หกสิบสี่คนนะฮะ

เพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงหรือว่าไม่ออกเสียงเนี่ย
เอาเป็นว่าพรุ่งนี้คุณพิธาต้องการอีกหกสิบเสียง

ในการที่จะโหวตเลือกเป็นนายกรัฐมนตรีนะฮะ
ย้ำให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีกครั้ง
ตกลงสวสองร้อยห้าสิบคนเนี่ยเข้ามายังไงนะ
ที่เขามีสิทธิ์ในการที่จะต้องมาช่วยกันตัดสินชะตารัฐบาลของบ้านเรานี่แหละ
ว่าใครจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีใช่ไหมคะ

อ้างอิงจากบทเฉพาะการของรัฐธรรมนูลปี สองพันห้า
ระบุไว้ว่าใน ห้า ปีแรกของการประกาศใช้รัฐธรรมนูล
กำหนดให้สมาชิกวุฒิสภา สองร้อยห้าสิบ คน
มีที่มาแบบพิเศษสามทางด้วยกัน
คือหนึ่งสวโดยตำแหน่งสอง

และ สาม สวแบบคอสชคัดเลือกโดยตรง
ที่เป็นโดยตำแหน่งมีทั้งหมดหกคน
ก็คือผบเหล่าทัพทั้งหมดนะคะ

กระทรวงกลาโหมแล้วก็ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ แบบที่เลือกกันเองเป็นแบบนี้ค่ะ กกตเขาจะเปิดรับสมัครตัวแทนจากกลุ่มวิชาชีพต่างๆทั่วประเทศ
ให้เลือกกันเองจนเหลือสองร้อยคน
แล้วสองร้อยคนนี้
คอสชจะเป็นคนคัดเลือกให้เหลือห้าสิบคนค่ะ

คณะกรรมการก็จะเสนอผู้มีความเหมาะสมมา สี่ร้อย คน
ให้คอสชคัดเหลือ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ คน
สวสองร้อยห้าสิบคนแบ่งเป็นสายอาชีพอะไรบ้าง
สวพลเรือนเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดคน

บวกลบกันแล้วรวมกันก็คือสองร้อยห้าสิบคน
คณะกรรมการสัญหาสมาชิกวุฒิสภา
ชุดเนี้ยชุดสองร้อยห้าสิบคนนี้ครับ
ที่จะคัดจากคัดเลือก สี่ร้อย เหลือ
หรือว่าคัดจากที่ประชาชนเขาเลือกกันเอง

คนแรก พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองหัวหน้าคอสชและรองนายกรัฐมนตรีนี่นั่งประธานนะคะ
คนที่สองคุณพรเพชรวิชิตชลชัยประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติสนช.
คนที่สามพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกอบรองหัวหน้าคอสช.
คนที่สี่พลเรือเอกนรงพิพัฒนาสัยรองหัวหน้าคอสช.
คนที่ห้าพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วรองหัวหน้าคอสช.
คนที่ หก พลอากาศเอกประจินจั่นตอง รองหัวหน้าคอสชและรองนายกรัฐมนตรี
นี่ผบเหล่าทัพนะคะเนี่ย ณขณะนั้นในยุค ใน
ในยุคนั้นนะคะพบทหารฐานบกฐานเรือฐานอากาศสูงสุด
ก็พอตอนนั้นมีการรัฐประหารก็เนี่ยฮะบรรดาผู้นำเหล่าทัพก็มาเป็นสมาชิกคสชไงฮะ

ส่วนที่เป็นพลเรือนมีคุณสมคิดจาตุศรีพิทักษ์รองนายกรัฐมนตรี
คุณวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี
พลเอกชัดชัยสาริกัญญะรองนายกรัฐมนตรี
พลเอกอนุพงศ์เผาจินดาสมาชิกคอสช.
ส่วนนายพรเพชรวิชิตชลชัยเนี่ยลาออกจากการเป็นกรรมการสัญหาสว
คนที่คัดเลือกจริงก็คือมีเก้าคนด้วยกัน
อย่างที่บอกหกคนเคยเป็นสมาชิกคอสชแบบที่พี่อุ๋ยว่า
พลเรือเอกนรงพิพัฒนาสัยรองหัวหน้าคสชเป็นกรรมการสรรหาสว.
และพลเรือพลเรือเอกนรงค์ยังเคยดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
และรองนายกรัฐมนตรีในรัฐบาลประยุทธ์หนึ่ง
เคยดำรงตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ในรัฐบาลประยุทธ์หนึ่งเช่นเดียวกัน
พลอากาศเอกประจินจันตองรองหัวหน้าคอสชเป็นกรรมการสรรหาสว
เคยดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม และรองนายกรัฐมนตรีในรัฐบาลประยุทธ์หนึ่ง
พลเอกวรพงษ์สง่าเนตรเป็นสมาชิกคสชพลเอกสุรพงษ์สุวรรณอัตเป็นสมาชิกคสช.
พลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วรองหัวหน้าคอสชเป็นกรรมการสรรหาสวด้วย
และเคยดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพมและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานในรัฐบาลประยุทธ์หนึ่ง
นอกจากนี้พลตำรวจเอกอดุลยังเคยเป็นสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติปี สองพันห้าร้อย
ซึ่งก็เป็นสภาที่คณะมนตรีความมั่นคงแห่งชาติหรือคอมช รัฐประหารในปี สองห้าสี่เก้า แต่งตั้งขึ้นมา

ย้อนกลับไปตรงนู้นอีกปีสี่เก้านะคะ
คนเคยเป็นรัฐมนตรีในรัฐบาลคสชมาก่อนนะคะ สี่คนเป็นสมาชิกคสชพลเรือเอกณรงค์พิพัฒนาสัยพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์พลอากาศ
มี เก้า คนเป็นรัฐมนตรีที่ไม่ได้เป็นสมาชิกคสชและไม่ได้เป็นสนชมาก่อน คือพลเอก
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และรองนายกรัฐมนตรี
หม่อมหลวงปนัดดาดิสกุลอดีต รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
แล้วก็รัฐมนตรีช่วยกระทรวงศึกษาธิการ
คุณลักษณ์วัจนานวัฒน์รัฐมนตรีช่วยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
คุณวิรสักโคสุรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา
คุณสมชายหานฮีรันรัฐมนตรีช่วยกระทรวงอุตสาหกรรม
คุณสุธีมากบุญรัฐมนตรีช่วยกระทรวงมหาดไทย
พลเอกสุรศักดิ์กาญจนรัฐรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมควบสองรัฐมนตรีเลยนะคะ

คุณสุวพันธ์ตันยุวัฒนะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
แล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
และรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
อันนี้คือเรียงตามลำดับเนาะในแต่ละคอรมอนะคะ

ใช่ค่ะ มันจะมีครมหนึ่งสองสามแบบนั้นนะคะ
แล้วก็มีคุณอภิรดีตันตราพรรัฐมนตรีช่วยกระทรวงพาณิชย์
แล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะคะ

สวเกินครึ่งเคยนั่งตำแหน่งสภาแต่งตั้งยุคคอสช.
สวที่เคยเป็นสนชในสวชุดพิเศษสองร้อยห้าสิบคนเนี่ย
มี แปดสิบหก คนที่เคยดำรงตำแหน่งสภาแต่งตั้งยุคคสช.มาก่อน
สวที่เคยเป็นสปช สวชุดพิเศษมี ยี่สิบแปด คนที่เคยดำรงตำแหน่งสปช.
สวที่เคยเป็นสปทสวสามสิบเจ็ดคนจากจำนวนสวสองร้อยห้าสิบคนเคยดำรงตำแหน่งนี้
เคยเป็นทั้งสนชสปชและสปทหนึ่งคน คือพลเอกธวัชชัยสมุทรสาคร
เคยเป็นสนชและสปชหนึ่งคนคือคุณเจนนำชัยสิริ
เคยเป็นสนชและสปทหนึ่งคนคือพลเอกศสินทองพักดี
และเคยเป็นสปชและสปทรวมกันเนี่ย สิบห้า คนนะคะ
นี่คือที่มาของสวสองร้อยห้าสิบคนแบบละเอียด
ก็คือคนที่ออกมาแสดงท่าที

ความจริงแล้วยังเป็นส่วนผมว่าสัก สิบเปอร์เซ็นต์ของ สองร้อยห้าสิบ คน

ใช่ไหมฮะแต่ว่าช่วงแรกเนี่ยเขาก็จะมีขอสชมาคัดเลือกนะครับ
แล้วตอนที่เราไป ลงมติว่าจะรับร่างหรือไม่รับร่าง

เขามีคำถามพ่วงว่าห้าปีแรกเนี่ยให้สวชุดนี้ร่วมโหวตเลือกนายกด้วย
แล้วมันก็มีการผ่านร่างกันมา

ก็ได้โหวตเลือกนายกอีกครั้งหนึ่งนะฮะ

ทุกผู้ชมครับสำหรับการเลือกนายกรัฐมนตรีในที่ประชุมรัฐสภาวันพรุ่งนี้นะครับ
เขาก็สรุปกันแล้วนะฮะระหว่างสสสวนะครับ ค่ะ
โดยในวันมุธมัธนอมธาประธานรัฐสภานะครับเปิดเผยว่าวันพรุ่งนี้นะครับ
จะเริ่มประชุมเก้านาฬิกาสามสิบนาที
หลังจากที่มีการเสนอชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีแล้ว
จะเปิดให้สมาชิกทั้งสองสภาได้อภิปรายสักถาม
นั่นหมายความว่าพอเปิดประชุมมาเนี่ยวาระเรื่องนี้อยู่แล้ว
ก็ให้เสนอเลยทางซีกของสามร้อยสิบสองเสียงเขาตกลงกันแล้วใช่ไหม
จะให้พักเพื่อไทยเป็นคนขึ้นเสนอชื่อคุณพิธา ใช่ค่ะ
จากนั้นก็จะให้อภิปรายสักถามกัน
ฝั่งของสมาชิกวุฒิสภาได้เวลาสองชั่วโมง
ส่วนสอสอได้เวลาสี่ชั่วโมง
เขาก็จะไปแยกกันยังไงก็ไปว่ากันไปสี่ชั่วโมงของสอสอ
หรือจะยังไง ก็สลับสับเปลี่ยนกันไป
จากนั้นเนี่ยก็จะปิดอภิปรายแล้ว ค่ะ
คือหกชั่วโมงทั้งวันเนี่ยอภิปรายกันไปค่ะอ่า
อาจจะสลับให้คุณพิทาได้โอกาสขึ้นมาชี้แจง

โหวตได้แล้ว แล้วก็ไล่เลียงกันไปทีละคนทีละคนกันเลยนะฮะ อืมซึ่งถาม